ถึงข่าวที่คุณรสลินโปรยเอาไว้ครับ
พยาบาลคนหนึ่งท่านอายุห้าสิบแล้วล่ะ
พาลูกชายไปฉีดวัคซีนที่โรงแรมนะฮะ
เขาจัดเป็นสถานที่ฉีดวัคซีนที่ จังหวัดระยอง
ปรากฏว่าไอ้ตอนขาลง

ไฟที่ลิฟต์ก็ตกลงมา
คราวนี้มืดตึ๊บฮะอยู่ในนั้นเกือบชั่วโมงนะครับ
แม่เวอร์จัดเลย เย็นเย็นเย็น ขอบคุณมากมากเลย ใจมาก ครับครับครับ คนเดียวใช่ไหม มึงอย่าดม ทั้งหมดกี่คนนะ
ไม่ไม่เคยเคยติดที่โรงพยาบาลระยองทีแล้วไง

วินาทีนี้นางสวรรชยา

รีบออกมานะครับโกรธ
อดกับเพื่อนพยาบาลด้วยความตกใจ
เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้
ในโรงแรมสตาร์ตะบนท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ
จากการสอบถามนางชวัญชนาเนี่ยนะฮะ
มีมีลาบอายุห้าสิบเนี่ยผู้ประสบเหตุเล่าด้วยความตื่นตนกเลย
บอกว่าเธอเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลระยองนะครับ
โรงพยาบาลระยองพาลูกชายอายุยี่สิบเอ็ด
พอฉีดวัคซีนเสร็จก็ลงลิฟต์จากชั้นสามจะมาชั้นหนึ่งแหละ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะโอ้โหจังหวะมันนะ
พอลิฟต์ปิดจู่หลอดไฟที่อยู่บนเพดาน
ลิฟต์เกิดช็อตช็อตเสร็จหลอดไฟหล่นลงมา
คราวนี้มืดตึ๊บ มืดตึ๊บฮะ

กับลูกชายตกใจมากตอนนั้นทำอะไรไม่ถูก
และจริงเธอเคยมีฝันร้ายบนลิฟต์มาแล้ว

พอตั้งสติได้คราวนี้ก็ปลอบลูกด้วยนะฮะ
แล้วก็โทรหาน้องชายให้มาช่วย
คุณผู้ชมครับเธอกับลูกติดลิฟต์อยู่นานห้าสิบนาที
บอกมันเป็นห้าสิบนาทีที่บีบหัวใจมากนะครับ
ใครไม่เคยโดนไม่รู้ไอ้โดนแป๊บเนี่ยไม่เท่าไหร่

คือเขาพยายามมาแหวกลิฟต์อะพี่ต้นมางัดลิฟต์
งัดประตูลิฟต์เพื่อให้ลมเนี่ยมันได้เข้าไปบ้าง นะครับ ครับ
กระทั่งพนักงานของโรงแรมมาช่วยกันงัดลิฟต์นะครับอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง

ส่วนสาเหตุที่ลิฟต์ค้างเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเกิดจากระบบไฟฟ้ามันขัดข้อง
แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ต้องรอผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่ง
คือไอ้ลิฟต์เนี่ยมันก็น่ากลัวอยู่แล้ว

หรือว่าที่แคบที่อื่นบางทีพอเข้าไปนะ